คุณเอกพบพอดูเรื่องแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย
คือผมฟังพี่เขาเล่าแล้วผมยังเหนื่อยใจแทนนะครับ

คือสักวันเราอาจจะเจออย่างนี้ก็ได้ คือไปตรงนี้ให้ไปตรงนู้นไปตรงนู้นให้ไปตรงนี้ แน่นอนใช่ครับ

เรื่องอุบัติเหตุอย่างนี้เราเห็นมาเยอะ

ไอ้สายเคเบิ้ลล่วงมาพาดคอเขาแล้วก๋วยเตี๋ยวคว่ำ

วันนั้นก็คุยตรงนี้วันนี้ก็เจออีกนะครับ
แล้วเคาะซ้ำกรรมซัด
พอเขาอุบัติเหตุเจ็บปางตายขนาดนี้
พอไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ก็ไม่ได้รับการตรวจสอบ
จริงหน่วยงานในเรื่องเคเบิ้ลอย่างนี้ครับ
มันควรมีหน่วยงานที่ให้ประชาชนพึ่งพาได้

มันต้องมีคำตอบสิครับว่าไอ้สายเนี่ยมันคือของบริษัทอะไร

เพราะว่าไอ้ที่สายเนี่ยครับ เนี่ยครับ ครับ
มันมีชื่อบริษัทติดอยู่ที่สาย
มันปั๊มอยู่แล้ว มันปั๊มอยู่แล้วที่สาย

ถ้าสังเกตจริงมันก็ชัดเจนนะครับ

เมื่อวานนี้พอผมเจอพี่เขานะครับ
ก็เลยประสานท่านภูมิกับสนมีนบุรีไป
ท่านภูมิกับท่านก็ เร่งรัดคดีให้นะครับ

ยังไงท่านก็ตามตามบริษัทได้อย่างแน่นอนนะครับ

แต่ว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ

ท่านผอเขตท่านประสานกับการไฟฟ้าบางเขนโดยตรงนะครับ

พอรื้อเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นสะอาดตาไป

มีการบอกเล่าเรื่องราวกันเนี่ย

โทรมาพร้อมทุกหน่วยงานเลย มาทุกหน่วยงานเลยครับ

มีใครบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้
ก็มีผู้กำกับสนเอ่อสนมินบุรีค่ะ อ่า แล้วก็
กศธชใช่ค่ะ กศธชท่านก็โทรมาแล้ว
แล้วก็ตอนขับรถวันนี้ค่ะก็มีเจ้าของสายเคเบิลเนี่ยครับ
ทราบแล้วว่าเป็นของใครแล้วเขาก็ติดต่อมา
เขาว่ายังไงบ้างเอาทางทางตำรวจก่อนตำรวจว่ายังไงบ้าง
ก็ตำรวจตำรวจเขาโทรมาก็ไม่เหมือนวันแรกอะครับ

อันนี้ภูมิกับโทรมาเองใช่ไหมหรือว่า

คนที่เจอวันแรกเหรอที่คุณบีไปไปแจ้งความแทนสามีแล้วเจอเหรอ

คุยดีแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะนัดผมไป
ให้ผมไปให้ปากคำอีกรอบหนึ่ง
ส่วน เขาก็ยังพูดว่า

คนที่เขามาตามเรื่องครับ ที่เขามาจากหน่วยงานของเขาอะ อ่า
เขามาตามเรื่องเขาอยู่หน้าโรงพักสอนอมินบุรีพอดี

ผมก็เลยบอกว่าให้กศธชคนนี้
ที่เขาโทรมาหาผมเนี่ยให้โทรไปหาเบอร์สารวัตรเลย
บอกว่าคุณสารวัตรเขาก็กำลังตามเรื่องอยู่ว่า
สายเคเบิ้ลเนี่ยเป็นของบริษัทไหน

ตอนนี้ก็ได้เรื่องแล้วครับ ให้เขาประสานงานกันเลย
อยู่ตรงนั้นแล้วผมก็ไม่ต้องออกไป ใครก็คุยกันเองเลย
สองหน่วยงาน ก็คุยกันละ อ่าแต่ผมไปสืบมาเองก่อน ว่าว่า อ่า
กว่าที่คุณจะมาให้นี่ให้ผมได้ ถ้าเกิดไม่ได้
ไม่ได้เพจสายใหม่ต้องรอดของทางพี่เอกมาช่วย
ผมก็ประชาชนธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้
ไม่มีสื่อกลางมาช่วยก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นยังไงเหมือนกัน
อาจจะเป็นแบบที่เขาพูดก็ได้อาจจะเจ็บฟรีก็ได้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมต้องไปจ้างทนายต้องไปทำเรื่องเองเดินเรื่องเองอย่างนี้
ก็บางทีเราอาจจะยอมเจ็บก็ได้เพราะว่าเราเข้าไม่ถึงนะครับ
เงินทรัพย์สินที่จะต้องไปจ้างทนายอะไรอย่างนี้มันก็ไม่พอ
หยุดงานไปกี่วันแล้วเนี่ยร่วมสัปดาห์แล้วสิ

คือบางทีนะคุณเอกพบ
หน่วยงานต่างบางทีก็บอกทำไมชอบไปร้องเพจดังชอบไปร้องสื่อ
ชอบไปร้องมูลนิธินั้นมูลนิธินี้จัง บางทีเขาไม่ได้ความคืบหน้าจริงนะ
ก็นี่เรื่องนี้ไงครับพี่อุ๋ยเนี่ยเขาไม่ได้มาร้องพวกเราก่อนนะ

เขาเนี่ยไปทำหน้าที่ของประชาชนคนธรรมดาไปแจ้งความไม่คืบหน้า
ไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไอ้สายเนี่ยคือกสทช.
ก็ถูกรอพอไล่ไปนู่นไปนี่
คือพอเขาไปติดต่อหน่วยงานแล้วมันไม่มีความคืบหน้า
ไม่มีคำตอบให้เขาเลยเขาเลยต้องมาติดต่อสื่อนะครับ
เพื่อช่วยเหลือเขาจริงมันไม่ควรเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
ผมว่าหน่วยงานต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง